มีอีกหนึ่งคลิปอยากจะให้ดูกันแล้วก็ฝากเตือนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้ด้วย
รถเก๋งคันหนึ่งฝ่าไฟแดงที่บริเวณแยกชิดลม
ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่เขาไฟเขียวมาปุ๊บโอ้โห คนขับบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชม

แล้วไปเจอนะคนขับรถเก่งเนี่ยอายุสิบหกปี
มันไม่ไม่มีไม่มีใบขับขี่ นะสิบหกปีไม่มี
แล้วแล้วเขาบอกว่าเขามารู้ภายหลังนะไปหุ้นกับเพื่อนซื้อรถคันนี้มาขับ
ไปเอาเงินที่ไหน ไม่รู้เอาเงินจากไหนมา
ซื้อรถเก่งคันนี้มาได้ยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน

กฎจราจรคงยังไม่ทราบมั้งว่าไฟแดงมันคือต้องหยุดนะฮะ
อันนี้ฝ่ามาเนี่ยเขาก็ล้มกันบาดเจ็บทั้งคู่เลยนะครับ

รถเก่งคันเมื่อสักครู่สีขาวขับมาด้วยความเร็วสูง

ชนกับรถจักรยานยนต์ที่ออกตัวไฟเขียวมาอ่า
คนขับคนซ้อนร่างกระเด็นกระแทกพื้นบาดเจ็บกันไป
หลังจากเกิดเหตุคนที่เขาขี่ตามหลังมาก็ลงไปช่วย
รถเก่งเนี่ยหลบหนีไปเลยครับไม่จอดไม่ดูอะไรทั้งนั้น
นะฮะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าจ๊อปแจ๊บโพสต์คลิปนี้
แล้วก็มีภาพบาดแผลของเขาด้วยบอกว่า
เตือนอุทาหรณ์ชนแล้วหนีฝ่าไฟแดงขับสวนเลน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเสาร์ที่
สิบเอ็ด เมษายนตอนบ่ายโมงยี่สิบหกนาทีครับ
ตัวเขากับแฟนเนี่ยก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กันไป
กลับจากการทำธุระเดินทางกลับบ้านก็ติดไฟแดงที่แยกชิดลม
พอไฟเขียวเขารอแล้วสักสองสามวิมันเขียวแล้วล่ะ
เขาก็ออกตัวไปอะนะผมดูแล้วว่าทางขวาเนี่ย
มันไม่มีรถมันไม่มันโล่งอะนะแล้วเขาก็ออกตัวไป
แป๊บเดียวรถเก่งมาจากไหนก็ไม่ทราบนะฮะแล้วก็ไปชนกันนะครับ
อยากเตือนเป็นกรณีศึกษาสำหรับใครที่ยังใช้ชีวิตประมาทบนท้องถนนนะ
ดีที่ไม่ไปโดนคนที่ข้ามทางม้าลายด้วยเนี่ย
มันก็มีคนข้ามทางม้าลายด้วยตัวเขาก็บาดเจ็บไป
แล้วเขาก็ทิ้งท้ายว่าคู่กรณีเป็นเยาวชนอายุสิบหกปี
เนี่ยขับรถคันนี้ไม่มีใบขับขี่เขาบอกว่าเขาหุ้นเงินกับเพื่อนซื้อรถคันนี้มาขับ
อันนี้รถแต่งนะ เออ อันนั้นสิฮะ
รถมือสองนี่แหละมั้งก็ไปซื้อต่อต่อกันมานะฮะแล้วก็ทะเบียนก็ขาดด้วย
ก็ฝากเตือนไปยังพ่อแม่ผู้ปกครองของบุตรหลานของคุณดูแลให้ดีกว่านี้นะฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันโชคดีอย่างหนึ่งที่ไม่ได้มีคนเสียชีวิต
แต่เขาก็เจ็บอะค่ะอันนี้ก็ต้องเอาโทษให้หนักเหมือนกันนะ
ใช่ครับทั้งอาญาทั้งจราจรเลยนะคะ